แต่ว่าจากการให้สัมภาษณ์ของตำรวจและข้อมูลที่ได้นะครับ
ก็ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุวินาศกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่
เจ็ด จังหวัดภาคใต้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้รุ่นใหม่ ที่ต้องการที่จะเคลื่อนไหวนอกพื้นที่เท่านั้น
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ กล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าร้านนวดและสปาแห่งหนึ่งในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บันทึก
วินาทีที่ระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายนำมาซุกไว้ข้างรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบาเบียก่อนที่ระเบิดลูกนี้จะทำงานในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
แรงระเบิดในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
อำเภอหัวหินเป็นหนึ่งในอีกหลายจุดสำคัญของเจ็ดจังหวัดภาคใต้
ที่คนร้ายเลือกลงมือก่อเหตุซึ่งเหตุวินาศกรรมที่เกิดขึ้น
คนร้ายเลือกใช้วิธีวางวัตถุวางเพลิงแบบแสวงเครื่อง
เพื่อหวังผลให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรง
และระเบิดแสวงเครื่องที่มุ่งเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์
โดยทั้งวัตถุวางเพลิงและระเบิดแสวงเครื่อง
ที่ขายอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแทบทั้งสิ้น
หลังเกิดเหตุหน่วยงานด้านความมั่นคง
ถูกเรียกประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทันที
วบคู่กับทีมสืบสวนฝีมือดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ถูกส่งลงไปช่วยตำรวจในพื้นที่คลี่คลายคดี
โดยชุดสืบสวนพบหลักฐานสำคัญหลายอย่าง
ที่ทำให้รู้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มใด
เหตุวินาศกรรมเกิดขึ้นหลังการออกเสียงประชามติของคนไทยได้ไม่ถึงสัปดาห์
ประเด็นการเมืองจึงถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไม่ต้องสงสัย
และยิ่งตำรวจจับวิศวกรแท่นขุดเจาะน้ำมันชื่อดัง
และที่สำคัญเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
ประเด็นความเชื่อมโยงของเหตุวินาศกรรมกับการเมืองจึงถูกโยงเข้าหากัน
แต่ท้ายที่สุดแล้วทีมสืบสวนก็พบว่าหนุ่มวิศวกรแท่นขุดเจาะรายนี้ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะรูปแบบและวิธีการของคนร้ายคล้ายกับการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ใช้แนวร่วมรุ่นใหม่ที่ไม่เคยมีประวัติก่อเหตุมาลงมือนอกพื้นที่
น่าเชื่อว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการประมาณ ยี่สิบ คนขึ้นไปนะครับ
โดยวิธีการของเขาเนี่ยนะครับผิดแผกแตกต่างกับ ธรรมเนียมประเพณีของพวกคนมุสลิมนะครับ
พยายามปกปิดใบหน้าใส่กางเกงขาสั้นอำพรางตัวเอง
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการแต่งกายเนี่ยต้องเป็นไปตาม
วัฒนธรรมองค์กรของเขาอยู่แล้วศาสนาของเขาอยู่แล้วหลักการ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า คนร้ายที่มาก่อเหตุในเจ็ดจังหวัดนั้น
มี การอำพรางปิดบังใบหน้า แม้แต่เครื่องแต่งกายต่างๆเนี่ย
ทำให้คล้ายกับนักท่องเที่ยวนะครับ
จนถึงขณะนี้ตำรวจสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น
เพราะแม้ตำรวจจะพยายามขออนุมัติศาลทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
คือร่วมกันครอบครองวัตถุระเบิดร่วมกันวางระเบิดและร่วมกันวางเพลิง
แต่สุดท้ายแล้วศาลได้ยกคำร้องโดยระบุว่านายสักกรินเป็นบุคคลมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
มีงานทำมั่นคงไม่มีทีท่าจะหลบหนี
หากตำรวจต้องการจะสอบสวนเพิ่มเติมก็สามารถออกหมายเรียกได้
จึงไม่จำเป็นต้องออกหมายจับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน